แต่ว่าประเด็นที่วันนี้ต้องจับตามองมากที่สุด
นั่นก็คือการผ่าชนะสูตรศพของคุณแตงโมรอบที่สอง
บรรยากาศที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่

ทีมข่าวของเรารวมถึงสื่อมวลชน

ไปดูว่าคณะกรรมการจะเข้ามาประชุมหาบรือกันก่อน
แล้วจะมีการผ่าศพคุณแตงโม
ในช่วงเวลาบ่ายสองตามกำหนดเดิมหรือไม่
ตอนแรกเมื่อวานที่เรานำเสนอข่าวไป

แต่สุดท้ายทุกอย่างมาทันแล้วก็ต้องรอดูตอนบ่าย๒
ใช่นะครับเพราะเมื่อวานทางบอร์ดบอร์ดนิติวิทยาศาสตร์
มีมติออกมาแล้วนะฮะให้มีการชนะสูตรศพคุณแตงโมอีกรอบ
เริ่มบ่ายสองวันนี้นะครับเป็นมติเร่งด่วนจริง
เมื่อวานเขามีมติออกมากันประมาณสักห้าโมงเย็น
ใช่ค่ะ ให้ผ่าวันนี้เลยนะครับซึ่ง

จะต้องมีทั้งคุณแม่ของคุณแตงโม
แล้วก็มีทนายความเข้ามาที่นี่
แต่ปรากฏว่าเราเช็คกับทางทนายความ
ทนายความบอกว่าคุณแม่คงไม่เข้ามา
ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์แล้วนะฮะ
เพราะว่าคุณแม่มีอาการป่วยความดันขึ้น
ตอนแรกนี้ที่จะมาเองแล้วก็จะมอบหมายให้ทนายความ

ก็จะเป็นทนายที่ส่งหนังสือแจ้งว่า
ไม่สามารถที่จะมาร่วมประชุมกับทีมแพทย์ได้นะครับ
ส่วนข้อสงสัยที่คุณแม่และทีมทนายความ
ได้มีการส่งให้กับเจ้าหน้าที่แล้ว
นั่นก็คือข้อสงสัยบาดแผลบนร่างของคุณแตงโม สิบเอ็ด จุด
อย่างที่เห็นหน้าจอนี้เลย ค่ะ
จุดนะฮะไล่ตั้งแต่ศีรษะจะหลดปลายเท้าเลยนะครับ
นี่จุดแรกก็เป็นศีรษะจุดที่สองคือใบหน้า
จุดที่สามคือลำคอจุดที่สี่หน้าอก
จุดที่ห้าแผลที่ขานะฮะก็เป็นแผลขนาดใหญ่แล้วครับ
จุดที่หกรอยแผลบริเวณน่องและข้อพับ

อกจากนั้นก็มีแผ่นหลังมีหลอดลม
แล้วก็มีถึงอวัยวะเพศด้วยนะครับ

ก็มอบหมายให้ทนายเป็นตัวแทนในการยื่นหนังสือ
ข้อสงสัยทั้ง สิบเอ็ด จุดบนร่างกายของคุณแตงโม

ขณะที่เมื่อวานนี้เลขานุการประจำรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงยุติธรรมนะฮะนายธนกฤษจิตอารีรัฐ

บอกว่าได้เชิญแพทย์จากโรงพยาบาลรัฐสามแห่ง

แก่โรงพยาบาลจุลาลงกรโรงพยาบาลประมาธิบดี
แล้วก็โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ
อกจากนี้บุคคลสำคัญที่สังคมจับตามองอยู่
ว่าจะเข้าเป็นส่วนหนึ่งในการผ่าศพยังไง
ก็คือแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันสมาชิกวุฒิสภา
ในฐานะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมบรรยากาศเมื่อกี้นี่เอง

เมื่อกี้นี่เลยนะฮะคุณหญิงพรทิพย์นะฮะ
คุณหมอพรทิพย์เดินทางมาถึงสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ซึ่งคุณหญิงพรทิพย์จะร่วมเป็นผู้สังเกตการ

คุณหญิงบอกว่าจะเป็นผู้สังเกตการณ์
แล้วก็จะไม่ชี้นำในเรื่องของการชนะสูตรแต่อย่างใด
อีกสักครู่คุณผู้ชมรอนิดหนึ่งเดี๋ยวเราจะตัดเสียงคุณหมอ
ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันว่าคุณหมอมาทำหน้าที่อย่างไรบ้างนะครับ
ส่วนทีมงานในการที่จะผ่าชนะสูตรนะฮะ
ก็จะมีทีมนิติเวศทีมแพทย์นิติเวศ
สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจอีกประมาณสามคนด้วย
ซึ่งเป็นทีมผ่าศพชนะสูตรในรอบแรก
ก็จะเข้าเป็นส่วนหนึ่งในการสังเกตการณ์ด้วย

เพราะว่าหมอที่จะผ่ามาจากสามสถาบันสามโรงพยาบาลนะฮะ
เช้าวันนี้หลังจากที่จะมีการประชุมหาบรือ
ร่วมกับคณะแพทย์และผู้สังเกตการณ์ที่เกี่ยวข้องเสร็จแล้วนะครับ
ก็จะเริ่มลงมีดทันทีนะฮะ
ในการผ่าชนะสูตรร่างของคุณแตงโม
ในเวลา สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณนะครับ
นี่บรรยากาศที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์

นักข่าวเยอะมากเลยนะครับ
แล้วก็รอว่าทางกรรมการในการผ่าชนะสูตรเนี่ย

เมื่อกี้เราเห็นแล้วก็คือคุณหมอพรทิพย์มาแล้วนะครับ
อกจากนี้ยังมีแฟนคลับของคุณแตงโมมาด้วย
ใช่ค่ะซึ่งแฟนคลับของคุณตังโมเนี่ยนะคะ
มีเดินทางมาจากดอนเมืองนี่คุณผู้ชมดูสิ
เอาช่อดอกไม้สีขาวเนี่ยมามอบให้ แล้วบอกนะว่าตั้งใจจะฝากไปกับเจ้าหน้าที่ แล้วที่ช่อดอกไม้เนี่ยค่ะนักข่าวของเราก็ขออนุญาตนะ ดูข้อความที่เขียน ครับ
เอาไว้แล้วก็บอกว่าในข้อความเนี่ยเขียนว่ากลับสู่อ้อมกอดของพระเจ้านะคุณตังโม
หลับให้สบายไม่ต้องเหนื่อยอะไรอีกแล้ว
ผลงานการแสดงของคุณจะอยู่ในใจของพวกเราตลอดไป
ไม่ว่าภาพไหนแต่ ภาพในใจคุณสวยที่สุดจริง
เนี่ยค่ะก็บอกไว้แล้วก็บอกนะว่า
รู้สึกดีใจที่คุณตังโมได้มีการผ่าชนะสูตรรอบ๒
เพราะว่าจะได้เรียกร้องความยุติธรรมด้วยนะคะนะครับ
ส่วนเมื่อกี้เราเห็นคุณหมอพรทิพย์เดินทางมาที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์แล้วนะฮะ
อีกคนสำคัญเลยนะฮะที่เดินทางมาที่นี่นะครับ
ก็คือพอสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นั่นเองนะฮะ
ก็คือพันธ์ตำรวจเอกทรงศักดิ์รักศักดิ์สกุล
นี่ผอมาแล้วให้สัมภาษณ์กับนักข่าวแล้วเหมือนกันนะฮะ
เดี๋ยวเราสรุปแล้วก็ประมวลให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งนะฮะ
เพราะว่าบรรยากาศที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เนี่ย

ส่วนเมื่อกี้ที่ได้ยินแววจากท่านผอพูด
เนี่ยผอบอกว่ายืนยันกำหนดการผ่าชนะสูตรเนี่ย
ส่วนช่วงนี้สิบเอ็ดโมงไปจนถึงช่วงบ่ายเนี่ย

ของคณะกรรมการในการผ่าชนะสูตรนะครับ
แล้วก็พอยังบอกอีกนะครับว่า
เรื่องที่คุณแม่สงสัยแล้วก็เรื่องต่างที่ทนายส่งมา
ก็จะเป็นประเด็นในการพิจารณาในที่ประชุมในช่วงสายวันนี้แหละ
ใช่ค่ะ ว่าจะมีการผ่าอย่างไร มันจะไม่ใช่เหมือนเป็นการผ่าซ้ำจุดเดิมแล้ว
แต่จะเป็นการผ่าในจุดที่ยังมีความเคลือบแคลงสงสัย
ใช่เพราะว่าการผ่ารอบสองอย่างที่เคยรายงานข่าวไปนะคะ
จะไม่ใช่การเริ่มต้นนับหนึ่งในการผ่าอีกรอบหนึ่ง
แต่นี่สิบเอ็ดจุดที่ทางทนายทางคุณแม่สงสัย